ปกติเวลาเราไปตักเตือนคนเนี่ยเราใช้วิธีไหนกันบ้างคะ

มีสามีภรรยาคู่นึงเขาไปร้องเพจดังบอกว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาตักเตือนเขา

ตักเตือนด้วยกำปั้นต่อยเข้าไปที่หน้าเอามือบีบคอ
หยาบคายด่าถึงพ่อด่าถึงแม่
สาเหตุเพียงเพราะว่าเขาจุดประทัดในงานลอยกระทงค่ะ
คุยยอมรับ อันนี้ยอมรับแต่เป็นผู้ผู้ช่วยผู้อะไรแบบนี้หนูไม่หนูอยากหนูรับไม่ได้ ไอ้นายังมึง นี่ค่ะ คนนี้ค่ะที่บีบคอแฟนหนูค่ะ อันนี้เป็นคลิปทะเลาะวิวาทที่สามีภรรยาคู่นี้เขาก็ถ่ายไปทะเลาะกันไป
นะคะเอาอย่างนี้เอาเรื่องที่ฝั่งเขาร้องเรียนก่อนดีไหม ฝั่งสามีภรรยาคู่นี้ส่งเรื่องไปร้อง
เรียนเพจดังพร้อมคลิปนี้บอกว่า

แล้วก็มีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกับลูกบ้านอีกคน

คนเป็นผู้ช่วยบีบคอผมไว้แล้วด่าถ้อยคำหยาบคาย
ผมอยากขอความเป็นธรรมตั้งคำถามว่า
ผู้นำชุมชนทำแบบนี้กับลูกบ้านได้ด้วยเหรอ
คือคลิปมันสั้นคำพูดก็สั้น
เราก็เลยส่งทีมข่าวไปคุยกับสองสามีภรรยาคู่นี้นะคะ

เขาเล่าบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นวันลอยกระทงนั่นแหละ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน
สองสามีภรรยาเนี่ยไปเปิดร้านขายลูกชิ้นและขายกระทงในงานลอยกระทง
ตรงทางเข้าโรงเรียนบ้านอ้อไพรที่อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชศรีมา
สามีจุดระเบิดปิงปองค่ะ
ไม่ใช่ประทัดนะจุดระเบิดปิงปองหนึ่งนัด
เพราะเห็นว่าเอ้าคนหนึ่งก็จุดกันนี่งั้นจุดบ้าง
สักพักนายเจือหรือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่ชื่อเจือกับลูกบ้านก็คือนายธงชัยเนี่ย
เดินเข้ามาเลยแล้วก็ลูกบ้านเนี่ยต่อยหน้าสามีเธอ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็บีบคอสามีเธอเธอก็เลยรีบเข้าไปช่วย
กลายเป็นถูกด่ายาบคล้ายด่าถึงพ่อด่าถึงแม่
เตือนกันดีก็ได้อะก็ยอมรับผิดแล้วอะทำไมต้องทำกันขนาดนี้ด้วย
ต่อยเข้าตรงนี้ ผู้ช่วยบีบคอค้างไว้ก่อนก็ได้ บีบบีบยังไงบีบค้างไว้ เหรอแล้วพูดยังไงพูดอะไรไหมตอนบีบคอ พอมันลุกขึ้นมาผู้ช่วยก็บีบคอผมเลย ใช่ค่ะ ค้างไว้อย่างนี้ครับ พูด ว่าเป็นอะไรทำอะไรผมก็บอกว่าเอาคนอื่นยังจุดได้ทำไมผมจุดไม่ได้ผมก็จุดแค่
ลูกเดียวผมไม่ได้ก่อกวนครับ แต่ผมไอจุดประทัดผมยอมรับผมผิดเนาะแต่ว่าถ้ามาตักเตือนผมดีก็ได้พี่ไม่ต้องมานี่มามาต่อยผมยังไม่รู้เรื่องเลยเลย นี่หนูก็พยายามดึงมือผู้ช่วยออก แล้วผู้ช่วยก็ด่าว่า
หนูว่ามึงมึงมาทำอะไรแบบนี้อย่างนี้แล้วทีนี้หนูก็บอกว่า
แล้วทำไมไม่มาติเตือนกันก่อนหนูก็พูดแบบนี้เขาก็บอกว่า
แล้วมึงเป็นใครมึงจะมายุ่งอะไรเขาก็พูดแบบนี้
ปีที่แล้วผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนเดียวกันเนี่ยก็เคยมาเตือนว่า
กล่าวลูกบ้านที่จุดระเบิดปิงปองในงานลอยกระทงเหมือนเดิมเลย
ด่ายาบคล้าย เบื้องต้นเนี่ย สามีเธอไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล

นี่เขาก็ชี้ให้ดูร่องรอย
อะ คุยกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหน่อยดีไหมคะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่ชื่อเจือเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
ช่วงเช้าวันนั้นมีการแข่งเรืออีโปง

อยู่ได้ยินเสียงคนจุดระเบิดปิงปองตู้มดังสนั่น
ชาวบ้านตกออกตกใจกันทั้งงาน

เพราะในงานเขาประกาศห้ามจุดประทัดระเบิดเด็ดขาด
ระหว่างที่เดินไปก็มีลูกบ้านนายทงชัยตามไปด้วยเหมือนกัน

รับว่าลูกบ้านคนนั้นน่ะพุ่งเข้าไปชกหน้าคู่กรณีจริง

แต่ผมไม่ได้บีบคอหรือมีเจตนาจะทำร้าย
ยินดีให้ความร่วมมือแล้วก็ให้ข้อมูลกับตำรวจอย่างเต็มที่
เกิดเหตุมาไอ้นั่นมันไปต่อยไปต่อยคนที่จุดประทัด
ทีนี้มันต่างคนต่างมันจะกระยึกจะต่อยกัน

ส่วนผู้ใหญ่บุญมีนะคะผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่า
ตัวเขาแล้วก็ผู้นำชุมชนทุกคนเขาตั้งใจทำงาน
แล้วก็อยากจัดงานลอยกระทงให้คนในชุมชนมีกิจกรรมร่วมกันอย่างมีความสุข
คิดว่าการกระทำของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็เป็นเพียงการทำตามหน้าที่
เพราะในงานเนี่ยเขาประกาศเอาไว้ชัดเจนมากเลยว่าห้ามจุดประทัดหรือระเบิดโดยเด็ดขาด
เอาเป็นว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ยินดีให้ความร่วมมือกับตำรวจเต็มที่แหละ
เรียกไปให้ปากคำไปอะไรก็ไป
แต่อาจจะมีการพิจารณาแจ้งความกลับฐานจุดพลุจุดประทัดจุดระเบิดในงาน
แล้วก็จะแก้ไขปัญหาต่างไปด้วยกัน